มาต่อกันที่เรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งเจ้าของฉายากระรอกน้อยออฟสุพนัทหายหน้าหายตาไปนานมาก
ล่าสุดที่กลับมาแล้วนะคะพร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่ที่งานนี้เนี่ยทุ่มทุนทุบกระปุกถึงหกหลักกันเลยทีเดียวสร้างผลงานเพลงของตัวเอง
กับเพลงที่มีชื่อว่ารักน้อยแต่ขอให้นาน
นะคะโดยเจ้าตัวบอกมาเลยนะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นแนวเพลงที่ตัวเองถนัดจริงๆเพราะได้ใส่ความเป็นลูกทุ่งดั้งเดิมแล้วก็จังหวะสามช่าเข้าไปเต็มๆ
เนื้อหาเพลงก็มีความเทลนด์ที่เจ้าตัวเนี่ยเชื่อว่าจะต้องโดนใจแฟนเพลงอย่างแน่นอน
แต่ว่าผมว่าสำหรับตัวเองมันไม่สะใจ
ผมชอบแบบมันต้องมีลูกเอื้อนบ้างเพราะร้องเน้นเพราะ
แต่เป็นเพลงเร็วที่ร้องเพราะได้

เอ็ม วี เสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ใช้เวลาใช้เวลาทำหนึ่งวันเต็ม
เต็มลงทุนไปประมาณนึงเหมือนกันฮะ
หกหลักอยู่ ไม่เจ็บตัวมาก มันก็ไม่ได้ถึงกับไม่เจ็บตัวมากนะฮะ เจ็บตัวอยู่แต่ก็คุ้มครับ
สามารถดาวน์โหลดได้ด้วยนะครับ ดอกจัน สี่เก้าหกแปดสามแปดครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ก็น่าจะคลายความคิดถึงอ๊อฟสุพนัทกันได้บ้างนะคะแต่ว่ากลับมาในครั้งนี้เนี่ยนอกจากใบหน้าที่ยังคงสตาร์ฟไว้
ใช่ค่ะยังมีหุ่นที่ fit and firm มากกว่าเดิมเคยมีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งหนุ่มออฟสุพนัทเนี่ยลงข่าวเยอะมาก
เพราะว่ามีกล้ามซิกแพคที่แบบแน่นแล้วก็ฟิตเปรี้ยมากเลยนะคุณผู้ชม
ฟิตแบบไซส์มินิแต่ก็น่ารักน่าลุ้นดีอยู่เหมือนกันนะคะ